มามาอันนี้นี่ความรักนำทางนำทางแบบคลั่งรักนำขนาดไหน
ขนาดด้านหลังนี้แหละ ทำอะไรบ้างอะ โอ้โห เออ รักจริงหรือเปล่า
นี่ดูสิพฤติกรรมเขาบุกเข้าไปนะมุดรั้ว
งัดประตูบ้านงัดประตูห้องเข้าไปแล้วก็ไปข่มจะไปข่มขืน
ไม่ใช่แล้วอย่างนี้ ก็ใช่ไงพอทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ยโอ๊ย
ยายของฝั่งผู้เสียหายผู้เสียหายนี่อายุสิบหกเองนะ
เขาบอกไม่ยอมหรอกแล้วทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้วนะ
งัดเข้าบ้านมามีภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานด้วยคุณผู้ชม
บันทึกภาพได้ผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาดูเดินแบบเดินไม่ปกติ
เดินแบบขาเขาน่าจะ เดินได้ไม่ดี
เดี๋ยวดูตอนที่เขาเดินมานะผู้ชายคนนี้คือนายสุพศพรมโสดา
อายุสี่สิบเก้าปีบุกเข้ามาไปงัดประตูหน้าบ้าน
ประตูล็อกไงเปิดไม่ได้แล้วนี่เหตุการณ์เกิดขึ้น
ดูเวลาจากกล้องวงจรปิดเนี่ยสักตีหนึ่งกว่าค่ะ
เมื่อวันที่สิบสองที่ผ่านมาแล้วมีวงจรปิดอีกคลิปนึง
อีกคลิปนึงเนี่ยเกิดขึ้นต้นเดือนตุลา
หนึ่งตุลาเลยตอนนั้นเนี่ยประมาณเกือบเกือบห้าทุ่มแล้ว
นายสุพธคนเดิมนี่แหละปีนรั้วบ้านแล้วพยายามมองหาช่องทาง
คือจะเข้าไปในบ้านให้ได้มันมืดหน่อยนะคุณผู้ชม
เราชี้ลูกศรแดงเอาไว้ค่ะเขาก็อ้อมไปตรงห้องครัว
แต่ก็ยังเข้าในบ้านไม่ได้บ้านหลังนี้เนี่ย
อยู่ในหมู่บ้านกุฎนางทุยอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ทีนี้ นักข่าวของเราไปกลางวันค่ะไปลงพื้นที่ในจุดที่เกิดเหตุหน่อย
ดูหน่อยซิมันเป็นบ้านชั้นเดียวนะมีสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ
รั้วบ้านอะโอ้โหอยู่ติดกันกับบ้านของสุพศผู้ก่อเหตุเลย
ทีมข่าวก็เลยคุยกับเจ้าของบ้านแล้วก็ยายผู้เสียหายนะคะ
คุณเนี่ยคุณยายลักษณ์เล่าให้ฟังแบบนี้โอ้สุพธน่ะเหรอ
มันมางัดบ้านฉันรอบที่สามแล้วแหละ
รอบแรกฉันไม่มีหลักฐานหรอกแต่สองครั้งฉันให้นักข่าวดูไปไง
ครั้งที่สองก็คือหนึ่งตุลาแล้วครั้งที่สามก็คือสิบสองตุลา

สุพธเนี่ยนะมันจะมานั่งมองมันจะมามองข้างรั้วก่อน

บางทีมันก็ลวกก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างบ้านมัน
เดี๋ยวเขาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวเหรอ?

ช่วยตัวเอง ว่าย ใช่ นี่แหละแล้วจนมาวันที่สิบสองเนี่ย
สุพธบุกเข้ามาในบ้านแล้วก็จะงัดประตูห้องหลานอีก
หลานตกใจโทรมาบอกโทรมาบอกยายเลย
จังหวะนั้นสุพศรีบหนีไปเลยค่ะ

ยายทำให้ดูเลยสุพธมันเข้ามาทางไหน
เปิดประตูตรงไหนพยายามจะเข้าตรงไหนยังไง
ยายลักษณ์บอกด้วยนะเคยบอกแล้ว
บอกกำนันน่ะกำนันสุพธมันเป็นแบบนี้
หลังจากตอนที่เกิดเหตุรอบแรกเลยที่บอกว่าไม่มีหลักฐานคือเดือนกันยานะกำนันก็เลย
รับกับกำนันก็ไปรักหลานยายลักษณ์จริงนี่นะ

แต่อ้าวไหนว่าจะไม่ก่อเหตุอีกไงสุพศ

ไปแจ้งความไว้ที่สพบ้านเป็ดดีกว่า
ตอนนี้ตำรวจส่งชุดสืบนะคะ
ลงพื้นที่เจอตัวสุพธยังอะ

ขออนุมัติศาลออกหมายจับสุพศพรมโสดา
ข้อหาบุกรุกเคหาสถานกลางคืน

แล้วแบบหลานอะหลานอยู่บ้านอะก็

แล้วอยู่ดีปีนเข้ามาอีกมาก่อเหตุอีกทำยังไงอะ